เพราะว่าทางห้างทองเยาวราชกรุงเทพเขาก็ออกมาเปิดเผย
แล้วก็แชร์คลิปที่เกิดขึ้นที่ร้านทองของเขาเหมือนกันนะครับ
เพราะว่ามีลูกค้าตีเนียนคุณตีเนียนมาขอลองทอง
ขอลองสองเส้นเลยขวาข้างหนึ่งเส้นหนึ่งซ้ายเส้นหนึ่ง
แล้วก็พูดคุยกับพนักงานแบบนี้
สมมุติผมชวนพนักงานอย่างคุณอาริยาคุย

คุยไปเรื่อยครึ่งชั่วโมง
พนักงานเขาก็เบลอเองว่า
ตกลงเราให้ทองลูกค้าไปลองกี่เส้น
นี่ครับคุณผู้ชมฮะจากกล้องวงจรปิดของห้างทองแห่งนี้
ก็จะเห็นนะฮะลูกค้าที่สวมหมวกสวมแมส
ใส่เสื้อสีขาวยืนอยู่หน้าตู้เนี่ยตอนแรกเธอทำทีทำท่าจะเอาทองมาขายเธอก็ถอดทองจากข้อมือของเธอ
พนักงานช่างดูแล้วก็ให้พนักงานลองคิดราคาทองให้ดูหน่อยสิ
จากนั้นพนักงานก็จัดการให้ให้บริการลูกค้าไป

แล้วก็บอกลูกค้าไปว่าถ้าคุณลูกค้าจะขาย

ทีนี้ลูกค้าบอกเดี๋ยวกูตัดสินใจก่อน

ทีนี้ครับลูกค้าก็ออกอุบายใหม่บอกว่า
อ้าวงั้นเดี๋ยวขอดูทองอีกสักสองเส้นซิ
พนักงานพี่ชอบอันนี้พี่ชอบเส้นนั้นเอามาลองให้พี่หน่อยนะครับ
เป็นทองสองสลึงเอามาลองใส่ข้อมือขวานะครับ

เป็นทองสองสลึงเช่นเดียวกันมาใส่ข้อมือซ้าย
จากนั้นก็ชี้นู่นชี้นี่ขอย้ายไปอยู่อีกจุดหนึ่ง

อันนี้ตอนที่พนักงานเขาใส่เข้าไปแล้วนะ
เส้นนะครับแล้วก็ถอดคืนมาเส้นหนึ่งแล้ว
ก็จะเหลือในข้อมือซ้ายของลูกค้ารายนี้
คุณผู้ชมค่อยดูคลิปผมอธิบายตามคลิปเลย
คุณดูข้อมือซ้ายของลูกค้ารายนี้
ที่มีทองอยู่ด้วยพร้อมกับนาฬิกาของเธอ
แล้วตัวเธอก็พยายามที่จะปลดตะขอทองคำเส้นนั้น
เพื่อที่จะเอาทองคำเส้นนั้นหย่อนลงในกระเป๋าของเธอเอง
นี่ลูกค้านะคุณนะแต่ไม่ใช่ลูกค้าจริงแหละ
จริงก็เป็นมิจฉาชีพแหละนะครับ
นี่เขาบอกว่าน่าจะวางแผนมาเป็นอย่างดีนี่คุณเห็นนะนี่
พยายามที่จะปลดทองที่อยู่ในมือซ้ายของเธอเนี่ย
หย่อนใส่กระเป๋าแล้วก็ชวนคุยกับพนักงานเสื้อสีขาวไปแบบ
ครึ่งชั่วโมงคุณ ชวนคุยครึ่งชั่วโมงนะครับ
จนกระทั่งลูกค้ารายนี้เดินออกไปจากร้าน
พนักงานมานั่งคิดอีกทีว่าเมื่อกี้เราให้ลูกค้าลองไปสองเส้น

ก็จะเหลืออีกเส้นหนึ่งที่ติดข้อมือลูกค้าไปนี่นะ
ก็เลยมาดูภาพจากกล้องวงจรปิดเออจริงด้วยเห็นไหม
ลูกค้าปลดสร้อยข้อมือแล้วก็หย่อนในกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว
กลายเป็นว่าร้านนี้เสียทองสองสลึงไปนะครับ
น้องบุษบาพนักงานขายที่ใส่เสื้อสีขาวเนี่ย
น้องเขาเป็นพนักงานฝึกงานเองคุณ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าสร้อยข้อมือที่ผู้หญิงคนนี้
เอาไปน้ำหนักสองสลึงมูลค่าก็หมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะครับ
โดยขณะเกิดเหตุลูกค้าก็เยอะพนักงานหลายคน

จริงแล้วเธอเป็นพนักงานฝึกขายเนี่ย
เธอก็จะมีพี่ซึ่งเป็นพนักงานประจำคอยประกบ
แต่ในวันเกิดเหตุพนักงานประจำเขาก็ขายลูกค้ากันอยู่ทุกคนเลย
ติดลูกค้ากันอยู่ทุกคนไม่มีใครว่างนะครับ
ทีนี้ตัวของมิจฉาชีพก็มาหลอกคุยกับเธอ
ขอดูสร้อยเส้นหนึ่งบ้างล่ะสองเส้นบ้างล่ะ
จนเธอก็ลืมเธอก็ยอมรับนะ
เธอเบลอเหมือนกันเธอลืมเหมือนกันว่าให้ลูกค้าไปกี่เส้นนะครับ

เพราะว่าต้องโดนทางร้านหักเงินเดือนอย่างแน่นอนนะครับ
ขณะที่ทางด้านของผู้จัดการร้านทองก็คือนางวิมลรัฐสิริโก
ก็บอกว่าตอนนี้ได้นำคลิปเข้าแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้ว
ให้ตำรวจติดตามตัวมิจฉาชีพรายนี้มาดำเนินคดีโดยเร็วนะครับ
ส่วนตัวน้องพนักงานขายที่เป็นพนักงานฝึกงานเนี่ย
ก็ได้แต่ตักเตือนไปยังไม่มีบทลงโทษ
หรือว่าจะให้น้องเขาชดใช้เงินนะเพราะว่าก็เข้าใจก็สงสาร
แต่ก็ถือว่าเป็นอุทาหรณ์แล้วกัน เราเป็นพนักงานเราต้องไม่ประมาท
เราก็ไม่รู้ว่ามิจฉาชีพมันจะมาวิธีไหนบ้างนะครับ

แต่ว่าน้องฝึกงานเขาบอกว่าก็ลูกค้าที่เป็นมิจฉาชีพเนี่ย
ชวนหนูคุยเนี่ยครึ่งชั่วโมง คุยไปคุยมาแบบนี้ครึ่งชั่วโมง

หลอกล่อให้แบบตายใจให้งุนงงเนี่ย
เชื่อว่าน่าจะเตรียมเป็นการวางแผนเตรียมแผนมาเป็นอย่างดี
ตอนนี้นะฮะในส่วนของห้างทองเองนะครับเขาก็มีการโพสต์ไว้อยู่แล้วล่ะ
ว่าใครที่พบเจอลูกค้าตามภาพตรงนี้นะ
ขอให้ติดต่อกลับหมายเลขโทรศัพท์นู่นนี่นะฮะ

เพื่อใครพบเจอจะได้แจ้งเบาะแสไปที่ร้าน
แล้วเขาก็มีคลิปให้ดูบอกว่าวินาทีที่เท่านั้นเท่านี้
ลูกค้าลองสร้อยวินาทีต่อไป
ลูกค้าเอามือสองข้างล้วงเข้าไปในกระเป๋า
เพื่อแกะสร้อยออกมาใส่กระเป๋า
แล้วก็วินาทีสามที่สามลูกค้าเอามือออกจากกระเป๋า
ไม่มีสร้อยข้อมือแล้วเรียบร้อย
คุณผู้ชมตอนนี้ตำรวจเร่งตรวจสอบเส้นทางการหลบหนี
มิจฉาชีพสาวสุดเนียนรายนี้
คาดว่าน่าจะได้ตัวเร็วนะครับ

นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งแรกกับร้านของเขานะฮะ